เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงวัยสี่สิบปีคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนตามปกตินะครับ
แต่ว่าไปถูกสายสัญญาณสื่อสารที่พาดต่ำลงมาบนถนน
เกี่ยวคอจนเกือบขาดแล้วก็เสียชีวิตขาดที่เกิดเหตุ
ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
ทำให้เห็นว่าช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุเศร้าสลดในครั้งนี้
มีรถบรรทุกคันหนึ่งที่ขับผ่านมาแล้วก็ไปเกี่ยวสัญญาณสายสื่อสารนั้นนะครับ
ห้อยต่ำลงมาแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
จนเกิดเรื่องเศร้าสลดเกิดขึ้น
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
คลิปวงจรปิดวินาทีสลดกรณีหญิงวัย สี่สิบ ปีชาวจังหวัดขอนแก่นขับรถจักรยานยนต์แล้วถูกสายส่งสัญญาณเกี่ยวคอขาดเสียชีวิตคาที่กลางถนนเหล่านาดีหน้าโรงเรียนแก่นนคร
ตกลงจากรถจักรยานยนต์ ต่อเนื่องกับภาพวงจรปิดอีกมุมที่พบว่าหลังจากรถบร
ทุกขับเกี่ยวสายจนหย่อนลงมากลางถนนแล้ว เพียงแค่เสี้ยววินาที เราก็จะเห็นรถจักรยาน
ยนต์ที่ไม่มีผู้ขับขี่ถลายมาชนฟุตบาท ซึ่งผู้ตายตกลงจากรถไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในภาพวงจ
สามารถชี้ชัดได้ว่ารถบรรทุก
เป็นคันที่เกี่ยวสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมา
เพราะคนที่นั่งอยู่บนหลังคารถบรรทุก
ได้ก้มหลบอะไรบางอย่างแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นทันที

พบว่านางสาวมณีเนธเจริญเงาอายุ สี่สิบ ปี
ชาวขอนแก่นเสียชีวิตอยู่กลางถนน

และพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ด้านข้าง
นอกจากนี้ยังพบสายส่งสัญญาณสีดำกองอยู่บนถนน
ซึ่งเป็นสายที่เกี่ยวเข้ากับลำคอของผู้เสียชีวิต

โดยวันนี้ทางด้านครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิต

เพื่อเตรียมตั้งศพจัดพิธีทางศาสนา
โดยนางสาวกนกวันปัญญาพิมพ์อายุ สิบเจ็ด ปี

สำหรับเจ้าของสายที่ทำให้แม่เสียชีวิต

พ่อก็ป่วย ตากับยายก็ป่วย
แม่คือคนที่ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
มีค่ะพอดีจะเอาให้ถึงที่สุดนะคะ
กับสายสายที่ทำให้แม่เกิดเสียชีวิตนะคะ

ก็มีเงินพอช่วยแต่ก็ช่วยได้ไม่มาก

แล้วแม่เสียไปแบบนี้หนูคงทำใจยาก

ก็เดือดร้อนนิดนึงค่ะพอดีแต่ก่อนแม่ ทำงาน
แล้วน้องสาวดูพ่อแล้วคราวนี้แม่เสีย

เพราะว่ามีคนป่วยทั้งสามคนอยู่บ้าน
นอกจากนี้ก่อนที่แม่ของตนจะเสียชีวิต
มีลางบอกเหตุเนื่องจากช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
ก่อนไปทำงานแม่ได้บอกกับตนว่า
ถ้าแม่ตายไปให้เก็บของมีค่า
ซึ่งแม่ก็ขับรถจักรยานยนต์ออกไปทำงานตามปกติ
กระทั่งตกเย็นจึงทราบข่าวว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ทั้งนี้จากการสอบถามญาติผู้ตายได้คุยกันว่า
จะจัดงานศพไปจนกว่าจะมีผู้มารับผิดชอบ
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตและครอบครัว

จะยื่นหนังสือร้องเรียนไปถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งทางด้านคดีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น
ลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกครั้ง
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะได้นำมาประกอบสำนวนในคดีนี้
กำชับให้พนักงานสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย
เพราะเนื่องจากครอบครัวผู้เสียหายมีฐานะยากจน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน